เธอรู้ตัวนะครับก็ตะโกนนะด่าไปไอ้โรคจิต มันก็หนีไปได้ นะคนเยอะแยะนะแต่ว่าจังหวะก็คงไม่มีใครที่จะกล้าไปคว้าตรงคว้าตัวอะไรไว้ด้วยนะ
อาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นเอาเป็นว่ามันหนีไปได้ ทีนี้พอโพสต์เรื่องราวออกไปในสังคมออนไลน์เนี่ยโดย Facebook ส่วนตัวเนี่ย บางคนก็บอกว่าแหมมันมีแต่ข้อความอะ สร้างกระแสหรือเปล่า โดนตอนไหนอะไรยังไงยังไงก็ไม่รู้ อืม อืม ค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าเนี่ยไปหาหลักฐานมาจนค้นจนได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะเอาไปให้ตำรวจแล้ว แต่ภาพมันไม่ชัดเดี๋ยวต้องหาเพิ่มมันยังไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะครับ
นักศึกษาสาวคนนี้ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
บอกว่า ไปเจอผู้ชายลวนลามถึงขั้นจับอวัยวะเพศบนรถไฟฟ้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปจนน้องเขายอมเล่าเรื่องราวให้ฟัง
นะครับคุณระวีการแก้ววิจิตก็ไปคุยด้วยนะครับ
ได้เล่าวินาทีที่เกิดเหตุให้ฟังบอกว่า
วันนั้นเธอใส่ชุดนักศึกษากระโปรงทรงเอ
ทรงเอนี่คือเลยเข่าขึ้นมาหน่อย นะ ค่ะ
แล้วก็สวมเสื้อคลุมทับอีกหนึ่งชั้น
ผู้ชายที่ก่อเหตุผิวดำรูปร่างสูงประมาณ๑๗๕เซนติเมตร
อายุน่าจะสักประมาณสี่สิบกว่า
ขึ้นรถไฟฟ้ามาพร้อมกับเธอที่สถานีสารแดง
ตอนนั้นประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ

ประมาณว่าแน่นอย่างกับปลากระป๋อง
ทีแรกเธอรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาโดนที่ขาของเธอ

พอมาถึงสถานีช่องนนทรีย์คนเริ่มลง

แต่ผู้ชายคนนี้ก็ขยับตามมาอีก
พอรถไปถึงสถานีสุรศักดิ์

ผู้ชายคนนี้ฉวยจังหวะตอนรถเบรก
เอามือมาแตะที่ของสงวนของเธอ

ตะโกนด่าไปว่าไอ้โรคจิต

ที่รถเบรกอะค่ะเขาก็แบบว่าเอ็นแบบเหมือนกับทิ้งน้ำหนักมาหาหนูเต็มที่เลยค่ะแล้ว
เขาก็แบบเอามือด้วยคือคราวนี้เขาแบบพยายามจะจับแล้วอะ
หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วหนูก็เลยดันไหล่เขาออก
คือจังหวะแรกยังไม่ทำอะไรแต่แต่ว่าดันไหล่ก่อน
สักพักอะพอรถมันหายรถมันเลิกแบบรถมันเลิกกระชาก
เขาก็แบบกลับเรียนปกติ แต่ว่าเขาแบบมือเขาก็ยังแบบยังอยู่ไม่นิ่งเหมือนเดิม
แล้วหนูถือแฟมอยู่ที่ใส่หนังสือเรียนก็เลยแบบสับใส่มือเขาเบา
ให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบฉันรู้ตัวแล้วจะทำอย่างนี้อะไรแบบนี้
แต่เหมือนเขาก็ไม่เลิกอะค่ะ แล้วจนพอแบบจนพอถึงใกล้ๆถึงสุรศักดิ์อะค่ะ
หนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนี้จริงเหรออะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็แบบจับลงมาเลยเต็มแล้วคือเขาก็แบบคือเอาจากมือแบบวางไว้อย่างนี้เลยอะค่ะ

ใช่มือขวาก็คือแบบอย่างนี้เลยคือมือตั้งไว้แบบตั้งใจจับเลย
ไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าคิดว่าเองว่าโดนคือเขาตั้งใจ
หนูก็เลยมั่นใจว่าเอออีนี่มันโรคจิตแล้วแหละ
แต่เขาก็แบบพูดเร็วว่าขอโทษครับขอโทษครับแล้วเขาก็ไปเลย
คือน้องก็บอกว่าตอนนั้นก็เจ็บใจตัวเองอยู่เหมือนกันที่คว้าโทรศัพท์มาถ่ายรูปผู้ชายคนนั้นไว้ไม่ทัน
ก็ ไล่จับไว้ไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่เธอตะโกนไปว่าไอ้โรคจิตเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งออกจากรถไฟฟ้าไปนะก็พอออกไปแล้วเนี่ยนะจากตัวรถไฟฟ้าเนี่ยก็ยังไปยืนหันซ้ายหันขวาอยู่ไม่ได้วิ่งหนีทันที
ซึ่งจังหวะนั้นมีคนเยอะแต่ไม่มีใครช่วยเหลือเธอเลยนะแถมยังแบบเหมือนกับ หลบหลบหลบหลบกันเป็นการเปิดทางจนคนร้ายเนี่ยมันหนีไปได้
ซึ่งอีกมุมหนึ่งกรณีนี้ที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยเธอบอกว่ามันก็สะท้อนให้เห็นถึงการช่วยเหลือกันขณะเกิดเหตุฉุกเฉิน ที่ไม่มีใครช่วยเธอเลยนะครับ ค่ะ
แล้วคนที่ไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเธอหลังจากเธอโพสต์เตือนภัยเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็เข้าใจแล้วนะว่าแต่ละคนก็เห็นแตกต่างกันไปแต่ยืนยันว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเธอจริงๆเพราะว่ามีคนบางคนเนี่ยมาโพสต์บอกว่าเอ๊ะสร้างกระแสหรือเปล่าโกหกกันหรือเปล่า ที่โดนอะทำไมหนูจะไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนทำไมทำไม
ก็เลยอยากบอกว่าใครที่เจอเหยื่อแหละเนี่ยอย่าโทษเหยื่อให้คิดก่อนคอมเมนต์อะไรด้วยว่าคนอ่านบางทีถ้าเกิดเขาไม่ใช่หนูอ่ะเขาจะเสียใจแล้วเขาจะทำอะไรมากกว่านี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็สามารถติดตามค้นหาจนเจอภาพของผู้ชายที่ก่อเหตุกับน้องเขาได้
แล้วก็นำภาพไปเป็นหลักฐานแจ้งความที่สอนอยานาวานะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าดูจากภาพถ่ายแล้วเนี่ยมันยังชัดไม่พอ
ไม่พอที่จะไปสามารถค้นชื่อประวัติทะเบียนประวัติอะไรของผู้ชายลักษณะคนนี้ได้นะครับ
เธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปประสานขอคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟฟ้าเพิ่มเติม
จะได้นำไปมอบให้กับตำรวจเพิ่มในการติดตามตัวคนก่อเหตุ
คุณระวีการผู้สื่อข่าวเราถามไปยังสนยานาวานะฮะ
บอกว่าตอนนี้ก็กำลังช่วยแกะรอยคนร้ายจากคลิปจากกล้องวงจรปิดอยู่เหมือนกัน
กำลังสืบสวนเพื่อจะตามหาตัวอยู่